เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ลงจุดนี้
ไปเยี่ยมเยี่ยนประชาชนนะครับ
ที่ศูนย์พักพิงบ้านหนองกินเพลเนี่ยนะฮะ
นายกรัฐมนตรีปฏิบัติการครั้งนี้
ในการเยี่ยมพี่น้องประชาชนชาวอุบล
แต่ไปพูดกับพี่น้องประชาชนชาวอุบล
แล้วมันมีส่วนที่ไปพาดพิงถึงพักเพื่อไทยเขา
ตอนนี้ทางเพื่อไทยนะครับโอ้โหออกมาแจงยิบเลยฮะ
ที่นายกถามว่าสอสอเพื่อไทยไปไหน
เจ๊หน่อยออกมาแจงยิบเลย
สอสอทั้งสิบเขตของเพื่อไทยที่อุบล
เขาทำงานกันอยู่เขายืนอยู่เคียงข้างประชาชน
เมื่อยามประชาชนมีทุกข์ยังกล้าถามอีก
นี่เจ๊หน่อยย้อนบอกนายก ใช่
พูดพูดกับประชาชนที่เขาประสบอุทธกภัยนะ
บอกว่าเอาไหนอะสอสอที่เลือกกันไว้อะ
คือใจของผู้ประสบภัยอะเนาะ
อันนี้เดี๋ยวว่าการเอาภารกิจก่อนนะ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมคณะลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ประสบอุทธกภัย
รวมสี่หมู่บ้านในตำบลหนองกินเพลอำเภอวาบรินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวานเดินทางไปถึงช่วงบ่ายบ่ายสอง
ซึ่งในพื้นที่มีน้ำท่วมสูงอยู่
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะลงเรือก็ได้ไปรับฟังการบรรยายสรุปกันก่อน
เยี่ยมพี่น้องประชาชนก่อนถึงจะลงเรือจริง
แล้วก็เห็นว่าน้ำมันท่วมมิดหลังคาซะส่วนใหญ่
ก็กำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลประชาชนให้ทั่วถึง
พร้อมบอกด้วยว่าประชาชนก็ดีใจที่นายกรัฐมนตรีมาเยี่ยม

เพราะก็ถามประชาชนชาวอุบลรักไหมรักไหม
ประชาชนก็ตอบว่ารักสิรักอะไรอย่างนี้นะฮะ
อกจากนี้นายยกรัฐมนตรีกล่าวตอนหนึ่ง
ว่าพื้นที่นี้เป็นของสองพักการเมืองใหญ่

ประชาธิปัตย์ เพื่อไทย และ
ทีนี้มีสอสอประชาธิปัตย์เขามาร่วมลงพื้นที่ด้วย
แต่สอสอเพื่อไทยไปไหน?
นายกรัฐมนตรีถามเนี่ยสสเพื่อไทยล่ะไม่ได้มาด้วย
แล้วก็บอกว่าพักไหนไม่มาก็ไม่ต้องไปเลือกเขา

ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีพูดประเด็นนี้หน่อย
ฮะ
เหรอ เออแล้วไปไหนหมดหรือคอย

ผม เออไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ อะไรก็ตามที่มันเป็นความเดือดร้อนประชาชนทุกพรรคการเมือง

ช่วยกันต้องมาช่วยกันเพราะ
รวบรวมมาตรการต่างทั้งหมด ผมจะได้ฟังทุกคนนะไม่ได้ทำอันนี้ก็ไม่ถูกใจไม่ได้ถูกใจแต่ตัวเองไม่เคยมาร่วมคิดร่วมกันทำแล้ว อะนี่แหละฮะ
คำถามแบบนี้แหละครับก็ทำให้ทางเพื่อไทย

เชื้อคงสสอุบลราชธานีเขตสิบนะ

พูดแบบนี้เลยไม่รู้ว่าเทวดามาอุบล
ไม่มีเวลาที่จะมาเลียนายกหรอก
ช่วยชาวบ้านอยู่อยู่วารินชำราบนี่แหละ
อยู่เขตสิบก็เจ้าของพื้นที่นี่แหละ

แต่ผมทำงานอยู่ผมไม่มีเวลาที่จะมารับใครนะครับ
มาแค่ชั่วโมงเดียวยังอวดดีด่าคนอื่นที่เขาทำมาตลอด
สอสอในเขตพื้นที่น้ำท่วมที่อุบล
เขาดูแลกันมานานตั้งแต่ก่อนที่จะมีน้ำมาแล้วด้วยซ้ำ
เรื่องนี้นะครับทางพักเพื่อไทยเองนะครับ
อย่างคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เมื่อวาน
โอ้โหโพสต์ข้อความในโลกโซเชียลยาวเลย
ก็สวนกลับเลยบอกว่าช่างกล้าถามนะ
ว่าสอสอเพื่อไทยอยู่ไหนยันว่าอยู่เคียงข้างประชาชน
แล้วก็ชี้แจงเป็นเรียงลำดับมาเลยนะ
เขตหนึ่งสสวรสิทธิ์ไปช่วยชาวบ้านอยู่อำเภอเมือง
เขตสองคุณนรงชัยไปช่วยอยู่ที่อำเภอเคืองใน
๓คนนู้นคนนี้จนกระทั่งถึงเขต๑๐
คุณสมคิดเชื้อคงก็ไปช่วยชาวบ้านอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนั่นแหละ

ส่วนความเดือดร้อนในพื้นที่ก็ยังมีเรื่องราวดีอยู่บ้างคุณ

น้องพิมเป็นเด็กหญิงอีกคนนึงเด็กน้อยอีกคนนึง

ก็เก็บเงินใส่เขาเรียกอะไรดีคุณ

เก็บเงินใส่กระติกน้ำวันละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ
รวบรวมมาได้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
เพื่อมามอบให้กับพี่บินบรรลือฤทธิ์และคณะนะครับ

พี่บินชื่นชมน้องพิมมากนะครับฟังเสียงกันหน่อย
นะครับ ทำไมทำไมทุบกระปุกมาให้พี่บินนะครับ อยากบริจาคให้คนที่น้ำท่วมเหมือนกับพวกหนูค่ะ เหรอแล้ว บ้านหนูน้ำท่วมไหมท่วม น้ำท่วมไม่ใช่เหรอ ท่วม เก็บเก็บไว้เท่าไหร่น้องพิมเก็บเงินมันเท่าไหร่ เก็บหนูเก็บวันละเท่าไหร่
คือน้องเขาได้เงินไปโรงเรียนแล้วเขาเหลือไงคุณ

มีเด็กอีกหลายคนที่พี่บินเขาตามหาเหมือนกันเด็กชายวัยไม่ถึงสิบขวบ
คนที่เก็บเงินหยอดกระปุกแล้วก็ส่งมาให้พี่บินที่พี่บินอยากเจอ
แต่ต่อหุ่นกันด้ามเพื่อประมูลเอาเงินมาช่วยนะครับโครงการพี่บิน
ขณะที่อาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันอยู่
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านสติ๊กเกอร์ในจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ได้ทำสติ๊กเกอร์รูปภาพของคุณบินบรรลือฤทธิ์
สวมชุดอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู
พร้อมข้อความคนไทยไม่ทิ้งกัน
จ่ายให้กับประชาชนที่ร่วมสมทบทุนบริจาคเงิน

โดยมีประชาชนติดต่อเข้ารับสติ๊กเกอร์กันจำนวนมาก
กำลังทำทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่นะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมไปโหลดแล้วก็ถ่ายภาพกันได้
คุณสามารถที่จะเข้าโปรแกรมไปแล้วคุณถ่ายภาพตัวเองนะ

แล้วก็ช่วยกันแชร์รูปของคุณไปด้วย